โดนคนร้ายชิงทองไปนะครับ

นะครับพลตำรวจตีสุวิชาญ

พร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า
คดีชิงทรัพย์ในอำเภอศรีสงคราม โดยได้พานางมาเกษมสุขอายุ แปดสิบสี่ ปี ผู้เสียหายไปชี้จุดเกิดเหตุ หลังถูกคนร้ายชิงทรัพย์เมื่อวันที่ สอง มีนาคม
ที่ผ่านมาครับ นางมาเล่าว่า

เพื่อจะไปทำบุญที่วัดโดยมุ่งหน้า

ท่าแร่ กระทั่งมาถึงที่
เกิดเหตุครับมีคนร้ายเป็นชาย
อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี

ปิดทับอีกชั้น ตรงดิ่งเข้า
ทำร้ายร่างกาย ด้วยการทุบศีรษะของเธอจนหมดสติ

แหวนทองคำสองวง

บาทนะครับรวมมูลค่า

รวมเงินสดอีก

แต่คนร้ายก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว

พาเธอส่งโรงพยาบาลศรีสงคราม

เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม

ดีเอ็นเอของนางมาพร้อมประชุมทิพย์ทีม

เบาะแสเพื่อติดตามคนร้าย

โดยเร็วซึ่งเบื้องต้นเชื่อว่า

โอ้โหนะครับเรื่องแบบนี้นะครับ

เพราะว่าคนแก่วัยแปดสิบสี่ปีโดนแบบนี้